ตำรวจกู้ภัยเขาก็จะตามเขาเรียกว่าตามส่งน้องที่มาดูคอนเสิร์ต
ก็ดีสิ ก็เรียกว่าตามอารักขาไป
ปรากฏว่าทีมที่ตามเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยนี่นะคะ
เจอวัยรุ่นมาปาระเบิดใส่ซะ เองค่ะ อ้าว นางรองก่อเหตุสองเก้าห้าแล้วครับก่อเหตุสองเก้าห้าแล้วหน้าวงเวียนหน้าวงเวียนนะครับนั่นมีโยนระเบิดมีอาวุธปืนครับนางรอง ตกกระจกแตกพี่กระจกแตก กระจกรถเราแตก นางรอง รถกู้ภัยสยามโดนยิงนะครับ
เราไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้

รถเนี่ยมันไม่มีอาวุธไม่มีอะไร

ประกบวัยรุ่นที่เขามาดูคอนเสิร์ต

ประกบกันไปเพื่อให้ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
แต่ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่รถของกู้ภัยนะคะ
กู้ชีพมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินบุรีรำ
เจอค่ะนะคะเป็นกระบะของวัยรุ่นที่มาดูคอนเสิร์ต
ในงานกาชาตินี่แหละเขาขับตามส่งไป
แต่ว่าวัยรุ่นขับกระบะมีข้อปลาระเบิดใส่

สุดท้ายตำรวจสพนางรองมาช่วยได้ทันนะคะคุณผู้ชม

รถกู้ภัยไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกับสภาพแบบนี้
นี่คือโดนเอาระเบิดปลาใส่ค่ะ

นี่คือสุดท้ายตำรวจเขาไปรวบตัววัยรุ่นกลุ่มนี้ได้
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตร
วัยรุ่นกว่าสิบคนนะคะ
กระโดดหนีหายไปเหลือสี่คนที่รวบตัวได้

ก็นำตัวไปสอบปากคำขยายผลตามกลุ่มที่หลบหนีต่อไปนะคะ ไม่รู้นึกยังไงหรือคิดอะไรอยู่ครับ
ในการป้องกันนะคะเขาก็จะมีโครงการชื่อว่าส่งน้องกลับบ้าน
หน้าที่ของเขาก็คือจะเปิดขับรถเนี่ยเปิดไฟไซเลนไปตามถนน
ไม่ให้วัยรุ่นเข้ามาดักทำร้ายกันระหว่างทาง

แต่ปรากฏว่ากลุ่มที่เจอนี่ไม่มีความยำเกรง
ไม่มีความเกรงกลัวเลยค่ะก็มากันประมาณสิบคน
เนี่ยพอเห็นปุ๊บเอาระเบิดปิงปองคว่างใส่รถหลายลูกเลยค่ะ
ต้องบอกว่าโชคดีนะคะที่ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
แต่เห็นสภาพรถแล้วใจคอไม่ดีจริงนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็บอกเขาเสียขวัญ
เพราะว่าในรถเขามันไม่มีอาวุธอยู่แล้วใครก็รู้เพราะว่ารถแบบนี้เป็นรถสำหรับ
ช่วยชีวิตคนแต่กลับมาโดนทำร้ายซะเองค่ะ
ผมก็ยังไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายผมผมคิดว่าเขาจะทำมาตี

เห็นเขาลงมาแล้วชี้ปืนยืนยืนถือบัตรยิงผมอย่างเงี้ย
นี่รถพยาบาลครับเท้าเหยียบฟุตบาทแล้วยิงรถพยาบาล
ตึ้มตึ้มตึ้มผมเอาอะไรไปสู้ผมมีแต่กระเป๋ายา

โดนรถผมสามลูกนี่ครับกระจกแตกหมด
ลูกปืนเฉียดหัวน้องผมผมล่วงเลย
ฟังหัวหน้าเขาพูดแล้วก็สะท้อนในใจ

แล้วคือวันหนึ่งถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บซะเอง

เบื้องต้นตำรวจเนี่ยพอไปตรวจค้นก็ยึดอาวุธ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูเขาพกอาวุธสิ

มีดปลายตัดหนึ่งเล่มมีดปลายแหลมสองเล่ม

เท่าที่ทราบกลุ่มนี้ก็ไม่พอใจ

แล้วเข้าไปในงานไม่ได้เพราะอายุไม่ถึง
แล้วเนี่ยก็มาดักก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะ